เพื่อไทยอยู่ในฐานะที่ตกที่นั่งลำบาก
คือคนในสังคมทั้งสังคมเชื่อไปแล้ว
ว่าเพื่อไทยอาจจะต้องทำงานบางอย่าง
ที่ไม่ได้เป็นในเงื่อนไขเดิมที่คุยกันไว้

เพื่อไทยก็เลือกที่จะไม่อธิบายกับสังคมอย่างตรงไปตรงมา
ยิ่งทำให้สังคมสับสนเข้าใจผิดพลาดคาดเคลื่อนกันไปอีก
คุณสุรนันท์ในฐานะเคยอยู่ในแวดวงการเมืองมาก่อน
ผมผมมีสองสามคอมเมนต์ผมมีสองสาม
คล้ายอาจารย์แต่ผมขออนุญาตพูดอย่างนี้
หนึ่งเนี่ยต้องเข้าใจว่าที่อาจารย์พูดถูก
ก็คือว่ามันไม่ใช่เป็นมันเป็นแค่หลัก นะครับ

แต่จริงแล้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญก็คือว่า
คุณพิธาและพรรคก้าวไกลเนี่ยได้สิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลก่อนนะ
ไม่ได้หมายความว่าเขาจะได้เป็นรัฐบาลนะ
ได้สิทธิ์ก่อน เพราะเขาได้สอสอมากที่สุด เพราะเขาได้
อันนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับ ครับ
อันที่สองก็คือว่าแล้วเขาจะทำยังไง
เขาก็ต้องประคองสิ่งที่คุณพิธาออกมาตั้งแต่วันเลือกตั้งละ
จำได้ไหมเราอยู่ด้วยกันเนี่ยหกโมงแล้วผมยังแปลกใจทำไมคุณพิธาออกมาแล้ว

เพื่อไทยต้องอยู่ด้วยกันนะฝ่ายประชาธิปไตยต้องอยู่ด้วยกัน
ผมคิดว่าเป็นอะไรที่เขาเก่งเรื่องนี้
เขาก็ผูกมัดด้วยกันแล้วก็มัดอย่างที่อาจารย์ว่าจับนอนเตียงด้วยกันละอ่า

แต่ว่าในในขณะเดียวกันความตกใจว่า
เฮ้ยเพื่อไทยน่าจะมาที่หนึ่งแล้วอย่างที่ทุกคนคิดอะ
เพื่อไทยมาที่หนึ่งเก้าไกลมาที่สองหรืออะไรก็ตามเนี่ย

ไอ้ฝันมันก็เลยเป็นคนละฝันอย่างที่อาจารย์ว่า

แต่สิ่งที่สำคัญวันนี้ผมมองผมมองลึกไปแล้วว่า
พออาจารย์พูดอย่างนี้ผมก็เริ่มชัดอยู่เหมือนกันว่า
ก้าวไกลอาจจะรู้เหมือนกันว่าตัวเองอาจจะไม่ถึงดวงดาวในเรื่องของการเป็นนายกรัฐมนตรี

อำนาจบริหารอำนาจนิติบัญญัติอำนาจตุลาการเนี่ย

ถ้าอย่างถ้าคุณไม่ได้อำนาจบริหารอย่างน้อยคุณคุมอำนาจนิติบัญญัติได้
ด้วยการเป็นประธานสภาและประธานรัฐสภา
เพื่อเสนออาเจนด้าวาระต่างที่ตัวเองสัญญากับประชาชนไว้
แล้วพิสูจน์ เสนอเข้าไปก่อนสภาไม่รับ

เห็นไหมเนี่ยมีคนนู้นคนนี้เขาค้านอย่างนั้นอย่างนี้
เพราะเขาบอกเขาเคยมีกฎหมายอยู่สี่สิบฉบับที่เขาอยากเสนอ
ผมว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของสิ่งที่สำคัญ
แต่จะมีปัญหาก็คือว่าถ้าเกิดก้าวไกลได้ประธานสภา
แล้วเกิดมีการสลับอะไรสลับสับเปลี่ยน
แล้วประธานสภาเป็น ฝ่ายค้าน

แล้วจะเกิดยังไงอะได้มันเกิดขึ้นได้เสมอ

ในทางการ ในทางทฤษฎีมันเป็นไปได้

ถ้าเกิดว่าประธานสภาเป็นของฝ่ายค้าน

อาจารย์เพราะนอนเตียงคนเดียวเดียวด้วยกันแล้วเนี่ยฝ่ายประชาธิปไตยหรือผมอยากเรียกว่าสายเสรีนิยมมากกว่านะเพราะก็ต้องยอม
แต่ว่าวันนี้ก็ต้องให้ใจกันเหมือนกันนะแกไปลงเลือกตั้งมาแกแพ้ ใช่ไหมฮะแล้วก็ยี่สิบเอ่อ ก้าวไกลได้สิบสี่ล้านเสียงกว่าๆเพื่อไทยได้สิบล้านเสียงกว่ารวมยี่สิบห้าล้านเสียงเนี่ยที่คุณหมอชลน่านพูดเนี่ย มันชัดเจนว่าต้องการเปลี่ยนแปลง อ่า แต่จริงๆหลักการ สำคัญนะผมคิดว่าเสียดายนะเสียดายที่วันนี้ดูท่าทางแกนนำเพื่อไทยออกมาปฏิเส
ไขเดิมก็คือต่างฝ่ายต่างต่างแข่งกัน ไม่เป็นไรอาจารย์เดี๋ยวคืนนี้เขากินข้าวกันเขาอาจจะอาจจะมีใครอาจไปกินข้าวแล้วมีข่าวใหม่ก็ได้

อย่างน้อยเนี่ยถ้าประธานสภาเป็นของก้าวไกล

แล้วไม่ได้แล้วเป็นนายกของพักเพื่อไทย
จะเป็นคุณเศรษฐาคุณแพทองทานก็แล้วแต่แต่อย่างน้อยก็ยังเป็นพักร่วมรัฐบาลด้วยกัน ใช่ครับ
ประธานสภากับนายกก็ อยู่ฝั่ง เดียวกัน ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็ถึงแม้ว่าโอเคละถ้าก้าวไกลอาจจะมีอุปสรรค นะอุปสรรคกับสว แต่ถ้านะครับ ในสถานการณ์แบบนี้ผมเชื่อว่ากลุ่ม อืม ครับ
ชนชั้นนำ เขาก็ต้องเลือกข้างชนะ
แต่เพราะเอิญข้างชนะก็คือก้าวไกล

ในขณะคนที่อยากที่จะไปด้วยมากที่สุด
ก็คือฝ่ายอนุรักษ์แต่ก็สังคมรับไม่ได้
ก็เหลือตรงกลางก็คือเพื่อไทยนี่แหละ
ที่ผมคิดว่าอยู่อันดับสองมีความชอบทำ
ต้องอย่าลืมนะว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องยอมรับว่า
การก้าวมาของก้าวไกลเนี่ย
มันทำให้ชนชั้นนำไทยหลายกลุ่มมากกังวลใจ
กังวลใจมากมากว่านโยบายของเขาเนี่ย
มันไปทำลายโอกาสในเชิงโครงสร้าง
กองทัพก็ดีระบบราชการก็ดี
กลุ่มทุนผูกขาดก็ดีแล้วก้าวไกลถอยไม่ได้เลย
เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ก็ต้องพยายามใช้กลไกที่มี
รักษาตำแหน่งแห่งที่ทางการเมือง
ที่พอจะประคับประคองสถานะของตัวเองไว้ได้
ไม่มีทางเลือกอื่นดีกว่าเพื่อไทยณเวลานี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง